ปีหน้าปีกุลปีหมูใครอยากรู้บ้างว่าอาชีพไหนเป็นที่ต้องการ
อันนี้ไม่ได้ดูดวงนะ อันนี้เป็นสถิติเลยเพราะว่า
ไซต์ผู้ให้บริการจัดหางานไทยเขาประเมินออกมาค่ะว่า
มี หก อาชีพสายงานที่ตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการนะคะ
เขาบอกว่าเป็นที่ต้องการกว่า ห้าหมื่นห้าพัน อัตราเลยไปดูกันเลยค่ะ
อันดับแรกค่ะสำหรับปีหน้าอันดับที่หนึ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคืองานขายเกี่ยวกับ
อะไหล่รถยนต์ โลจิสติก เขาต้องการมากถึง สองหมื่นหนึ่งพัน อัตรานะคะ อ๋ อ
ถ้าใครมีทักษะภาษาต่างประเทศเนี่ยเงินเดือนพุ่งไปถึง สี่หมื่นถึงหกหมื่น บาทเลยนะ
รีบไปเรียนกันเลยนะคะภาษาต่างประเทศไม่ยากไม่ยาก
แถมยังรวมไปถึงพนักงานแนะนำสินค้าหรือขายสินค้า
แล้วก็พนักงานบริการผ่านทางโทรศัพท์ด้วย
นี่คือสายงานอาชีพที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันดับหนึ่ง

ต้องการมากถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย อัตรา

โดยเฉพาะช่างเทคนิคเกี่ยวกับระบบโทรคมนาคม ครับ
ช่างซ่อมบำรุง แล้วก็ช่างไฟฟ้าค่ะ อืม
เขาบอกว่าเงินเดือนเนี่ยสูงถึงสองถึงสามหมื่นบาทเลย

งานผลิตและควบคุมคุณภาพ
โดยเฉพาะฝ่ายการผลิตในโรงงาน
และฝ่ายการควบคุมคุณภาพในระบบอุตสาหกรรมค่ะ
เขาเปิดรับอยู่ที่ประมาณ แปดพันสองร้อย อัตรา
เงินเดือนก็มีตั้งแต่ สามหมื่นห้าพัน บาทจนถึง ห้าหมื่นห้าพัน บาทเลย

คือมันต้องใช้ทักษะคุณนึกออกไหม
ต้องใช้การบริหารจัดการ
อันดับสี่ค่ะอันนี้เชื่อว่าใครก็ทำได้เหมือนกันนะ
งานธุรการ ต้องการประมาณ ห้าพันห้าร้อย อัตรา
เป็นประเภทงานที่เปิดรับมากที่สุดก็คือฝ่ายธุรการทั่วไปค่ะ

ย้ำใครที่มีทักษะด้านภาษาต่างประเทศ
อย่างเช่นอังกฤษจีนหรือญี่ปุ่น
เงินเดือนเอาไปเลยนะคะสามหมื่นบาท
อันดับที่ห้าค่ะงานทางด้านวิศวกรรมก็ต้องการมากเหมือนกัน
โดยเฉพาะวิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมโยธา และวิศวกรรมเครื่องกลนะคะ
เปิดรับประมาณ ห้าพันห้าร้อย อัตรา
เงินเดือนสูงสุดเนี่ยพุ่งไปถึง เจ็ดหมื่น บาทเลยนะคะ
และอันดับสุดท้ายงานบัญชีค่ะ
ยังคงเป็นที่ต้องการอย่างสม่ำเสมอนะคะ
เปิดรับมากถึง ห้าพันหนึ่งร้อย อัตรา
ใครที่มีประสบการณ์การทำงานในระบบอุตสาหกรรมมาก่อนแล้ว
เงินเดือนพุ่งไปเลย ห้าถึงแปดหมื่น บาท
นี่ไงบัญชีเยอะกว่าวิศวกรเหรอ ถูกต้อง
แต่ว่ามันต้องใช้ความรอบครอบความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะงานบัญชีอะ

มันอยู่ที่ประสบการณ์ด้วยนะฮะ
นางสาวแสงเดือนตั้งธรรมสถิตผู้ร่วมก่อตั้ง
และหัวหน้าผู้บริหารด้านปฏิบัติการจ๊อปไทย
เขาก็บอกเลยว่าหกสายงานนี้เขาคาดการณ์กันมาแล้วค่ะว่า
ปีหน้าจะเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานมาก
แล้วก็มีการเปิดรับสมัครทั้งหมดรวมแล้วมากกว่า ห้าหมื่นห้าพัน อัตรา
ใครที่กำลังเล็งอยู่นะคะว่าเรามีความสามารถ
มีทักษะทางด้านนี้นี่นะอยากจะไปลองทำ
อยากที่จะลองเปลี่ยนงานหรือว่าใครที่กำลังเพิ่งจะเรียนจบ
ครับ มองหาอยู่อะอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ อืม
แม่แต่งานด้านวิเทศศาสตร์นี่ยังไงฮะ อืม วงการสื่อของเรามันก็อย่างเงี้ย อืม นั่นสิ
เป็นช่วงที่มันแบบต้องปรับตัวใช่ไหม
ก็ต้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมด้วย
เปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอาไว้ยาวๆทั้งปีแล้วก็ปีต่อๆไปด้วย